คุณผู้ชมฮะเกิดเหตุผู้โดยสารที่จะใช้บริการเครื่องบินเนี่ยนะฮะ
ถูกทางเลื่อนของสนามบินดอนเมือง
ดูดเข้าไปแล้วขาขาด
คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามบินดอนเมืองนะครับ
ซึ่งทางด้านผู้มนวยการสนามบินดอนเมืองนะฮะ
นายการันธนกุลจิรพัฒน์นะฮะ
เปิดเผยออกมาว่าวันนี้เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
เกิดอุบัติเหตุกับผู้โดยสารบนทางเลื่อน
คุณผู้ชมถ้าเคยไปสนามบินดอนเมืองแล้วก็เนี่ย
จะไปตรงเกรดสักห้าสิบกว่าเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วทุกครั้งที่ผ่านทางเลื่อนมันก็จะมีสัญญาณมันจะมีเสียงเตือนนะ

ใช่ครับคุณผู้ชมฮะแต่ปรากฏว่าผู้โดยสารที่อยู่บนทางเลื่อนเนี่ย
ถูกไอ้ทางเลื่อนนี้หนีบจนขาซ้ายขาด
ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพลแล้วนะฮะ
และทางสนามบินได้ดูแลพร้อมตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยพอสนามบินดอนเมืองเปิดเผยอีกนะครับ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดซึ่งเห็นภาพระยะไกล
เหตุการณ์เกิดขึ้น แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ผู้โดยสารเพศหญิงกำลังจะเดินทางไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ระหว่างตรงสี่กับห้าเนี่ยนะฮะ
อาคารผู้โดยสารภายในประเทศอาคารสอง
จากกล้องวงจรปิดนะฮะเห็นภาพเหมือนกระเป๋าของผู้โดยสารเองเนี่ย
แทกที่ขาซ้ายของผู้โดยสาร
ระหว่างที่ผู้โดยสารหญิงคนนี้อยู่บนทางเลื่อน
จากนั้นเธอล้มลงและขาโดนดูดเข้าไปจนถึงหัวเข่า
จนขาข้างซ้ายขาดทันทีนะครับ
เจ้าหน้าที่รีบนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะฮะ
ทั้งนี้ผู้บริหารท่าอากาศยานดอนเมืองได้ลงพื้นที่
เพื่อตรวจสอบและสั่งการให้จัดตั้งคณะกรรมการ
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
ในขณะนี้ได้ทำการปิดการใช้ทางเลื่อนนี้เป็นการชั่วคราว
แล้วก็เร่งนำทีมวิศวกรเข้าไปสำรวจหาสาเหตุโดยละเอียด
แล้วก็ตรวจสอบความปลอดภัย
ไม่มีผลกระทบต่อการให้บริการผู้โดยสารหรือต่อการบินนะครับ

ผู้บริหารได้เข้าเยี่ยมผู้ป่วยเพื่อติดตามการรักษา
แล้วก็ได้รับข้อมูลจากคณะแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลนะครับว่า
ขณะนี้ผู้ป่วยอยู่ในกระบวนการรับการรักษาจากทีมแพทย์
แล้วก็ทางผู้บริหารของดอนเมืองเนี่ย
แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่ง
และพร้อมจะรับผิดชอบดูแลค่ารักษา
และชดเชยต่างอย่างเต็มที่
อันนี้คือรายงานออกมาเบื้องต้นนะคุณนะ
ถึงสาเหตุแล้วก็เห็นวงจรปิดว่ากระเป๋ากระแทก
ขาผู้โดยสารเองแล้วก็โดนดูดลงไปตรงทางเลื่อน
แต่สนามบินดอนเมืองก็มีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบแล้ว
เรื่องของความปลอดภัยของทางเลื่อนตรงนี้ด้วยนะครับ
เขาบอกว่าทางเลื่อนตรงนี้เกิดการยุบตัวเหรอคะ
ยุบตัวขณะที่มีผู้โดยสารอยู่แบบนี้เหรอคะ
มันก็เลยเข้าไปคือเราเคยเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ในประเทศจีนอะไรแบบนี้เนาะ

ต้องค่ะอันนี้เป็นทางเลื่อนแบบมันไม่ใช่ขั้นบันไดด้วย
แต่มันมีข้อสันนิษฐานหลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าที่ไปกระแทกขาผู้โดยสาร

แล้วก็ทางเลื่อนมันยกคุณมันยกหรือยุบ
หรือด้วยความไม่ปลอดภัยของทางเลื่อนเอง

เรารีบรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนเลยนะครับ